ราวดีของคนในวงการบันเทิงเลยนะคะ

จินั่นเองนะคะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวค่ะคลอดมาด้วยนะคุณโอ้ยน้ำหนักตัวนะแบบกำลังดี
เลยนะ สองจุดหก กิโลกรัมตัวยาว สี่สิบเก้า เซนติเมตรร่างกายน้องสมบูรณ์แข็ง

และอย่างที่บอกไปค่ะว่าชื่อน้องเนี่ยเก๋มากนะชื่อวี
จิ หมายถึงสตรีผู้กล้าหาญค่ะ
พี่หนุ่มเนี่ยบอกไว้ว่าอยากจะให้ลูกนี้นะคะ

แล้วตัวเขาเองเห็นว่าศักดิ์ชื่อลูกที่ต้นคอด้วยล่ะค่ะ
เอาไปฟังคลิปเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยจ้า
ร้องไห้ครับ เหมือนกับว่า

คุณย่าก็ดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้น

ตั้งใจจะเลี้ยงเองเลยตั้งแต่แรกเลยคิดเลยว่าตั้งใจจะเลี้ยงเอง
ต้องเลี้ยงเองเลยครับเป็นพ่อเป็นแม่ ใช่ไหม

คุณผู้ชมก็สามารถติดตามการเปิดใจ
ของพี่หนุ่มสอนรามและภรรยาคนสวย

ในบันเทิงไทยรัฐเย็นนี้นะคะ